แทนพ่อค้าไอติมเหลือเกินค่ะจู่มีคนถือไม้มา
แล้วก็บอกว่ามึงมึงอย่ามาเก่งกับกูเนี่ยวันนี้วันตายของมึง
แบบนี้จะทำร้ายพ่อค้าไอติมอะค่ะผู้ชายคนนี้เขาเป็นใคร

ดิฉันเห็นคลิปแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน

คุณเขาเป็นคนสติไม่ดีเดินตรงปรีเข้ามาหาพ่อค้าขายไอติมมาโวยวายใส่

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองที่มุกดาหาร
มีคนเอาไปโพสต์ไว้อยากให้เอาตัวผู้ชายเสื้อขาวที่ถือไม้นั่นน่ะ
เอาไปบำบัดไหมเอาไปรักษาไหม
ไม่รู้จะมาก่อเหตุแบบนี้ในชุมชนหรือเปล่าชาวบ้านเขากลัว
นักข่าวของเราค่ะไปคุยกับแม่ค้า

ก็แม่ค้าเป็นคนถ่ายคลิปตรงนี้นี่แหละ
อยู่ที่บ้านสงเปือยที่อำเภอเมืองมุกดาหารนะคะ
แม่ค้าเขาให้ข้อมูลผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ที่เป็นคนสติไม่ดี

แล้วก็มาอยู่แถวจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนั่นแหละ
อาการเขาน่ะเป็นแบบนี้มานานแล้ว

แต่ช่วงหลังอาการผู้ชายคนนี้แรงขึ้น
ชาวบ้านเองเขาก็กลัวสิจู่มามาโวยวาย
แล้วนี่มาถือไม้จะไปทำร้ายคนอื่นอีกค่ะ
อยากให้หน่วยงานมาจับตัวไปหน่อยนะคะ ก็นั่งอยู่คนเดียวบางทีก็พูดคนเดียว บางทีก็ ขึ้น ขึ้นมาแบบขึ้นด่า
คนนี้คนนั้นนะคะ เหมือนพูด อยู่คนเดียวบางทีก็ มีเขวี้ยงปาข้าวของบ้างอาจจะเป็นพวกขวดน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ อืมอยากวอนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เข้ามาจัดการยังไงครับ ก็อยากให้ช่วยเข้ามาดูแลค่ะเพราะว่าแถวนี้ก็คือมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่
ที่ที่ค้าขายอยู่ก็เป็นชาวบ้านแถวนี้ทั้งนั้นค่ะก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับ
บางทรายใหญ่เนี่ยนะบอกว่าจับตาอยู่ตลอดเลย

เอ้าแล้วไอ้คลิปเมื่อกี้คืออะไรล่ะคะ
ถือไม้ไปขู่จะฟาดคนขายไอติม

ก็มีบางครั้งที่อาจจะละสายตาไปบ้าง

พมจังหวัดมาดูแลเอาตัวเขาไปบำบัดรักษา

ไม่สามารถที่จะจับตาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เกิดค่ำคืนไหนเขาไปก่อเหตุทำไงอะ

ไม่ใช่หน้าที่เทศกิจโดยตรงด้วยนะ ใช่ค่ะ